ติ๊กต๊อกของมาดามมูเนี่ยค่ะ
เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับวังพญานาคบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สองพันปีมาให้ดู

ตามประวัติวัดป่าดงหนองตาลแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบร
สารีริกธาตุของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชค่ะ ตามตำราในอดีตสถานที่แห่งนี้เป็นตลาด
เป็นโรงตีเหล็กหลอมทองหลอมพระ ด้านหลังวัดบริเวณรูปปั้นพญานาคชื่อว่าปู่เกศแก้วนครา
ซึ่งพระอาจารย์เจ้าวาดปั้นเองตามนิมิตเลยค่ะ ตามคำบอกเล่าสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองลับแลด้านล่างเป็นน้ำที่มีสีเหมือนสระมรกตใครมาเที่ยวอุดรอย่าลืมแวะมาทำบุญที่นี่นะคะ นี่คุณเห็น ไหม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วมีสีฟ้าเขียวมรกตแบบนี้ ค่ะ
คุณชิสาดูทางเข้าก่อน ไม่ ง่ายนะ แล้วคุณ ตามป้ายให้ถูก ลึกลับ ซับ ซ้อน ใช่

นี่ขนาดกลางวันยังไปลำบากนะ

ทำนะเพราะดูแล้วไม่มีเสาไฟด้วยเนี่ย
แต่ยังจะบอกว่าที่ไหนยิ่งลึกลับยิ่งน่าค้นหา

ที่แห่งนี้คือวัดป่าดงหนองตานบ้านขมิ้นตำบลกุศะอำเภอเมือง
จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่นี่เป็นเมืองโบราณกว่า สองพัน ปีแล้วค่ะครับ
จากวัดแห่งนี้จะงดงามแล้วนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยนะคะพาเราไปดูเห็นไหม
พระประธานแล้วก็มีวัตถุมงคลต่าง
อุโบสถก็สวยงามรวมถึงของใช้โบราณมากมายก็มีให้เราดู
แต่นอกจากสิ่งนี้แล้วอยากจะพาไปอีกที่หนึ่งก็คือ
พาไปดูบ่อน้ำ บ่อน้ำ
บ่อน้ำสีฟ้าเขียวมรกฏ
ที่แห่งนี้เนี่ยค่ะป้ายบอกเลยเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังนะ

โอ้โหนี่เป็นสีฟ้าใสแบบนี้เลย
ชาวบ้านก็เชื่อว่านี่แหละคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จากนี้ชาวบ้านย่านนี้ยังเชื่ออีกว่า
ที่แห่งนี้นะเป็นชุมชนเก่า
มีองค์ปู่และองค์ย่าพญานาคาราชรักษาที่แห่งนี้อยู่

ถูกต้องและความเกี่ยวยงนี้นะคะทางท่านเจ้าอาวาสก็เลยสร้างพญานาคขึ้นมา
เพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยได้กราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลบ้าง
เอาไปเก็บไว้ในหิ้งพระหรือประพรมก็ว่ากันไป
ตรงนี้ต้องฝากให้ระวังนะเวลาเดินไป
มันไม่ได้มีรัวรอบขอบชิดไงตรงหลุม
ถ้ามัวแต่เล่นโทรศัพท์แล้วก็เออบอมเลยนะตกลงไปเลยค่ะ
แต่ใดก็แล้วแต่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศ
จันทร์ทางธรรมชาติที่จังหวัดอุดรธานี
แวะไปนะลองไปดูหน่อยที่วัดป่าดงหนองตานจังหวัดอุดรธานี

บางบ่อเห็นไหมจะมีการเอาอิดมากั้นเอาไว้

ชาวบ้านก็ยังคงมีความเลื่อมสายศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่

อันนั้นบางบ่อปลาสลิดเป็นคนละบาคนละบ่อ

เดี๋ยวเจ้านายเขาจะมาเก็บค่าโฆษณานะเอาลง
เดี๋ยวเขียนของคุณได้ไหม เจ็บที่คุณ